คุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ได้โพสต์เอาไว้
แล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะเพราะว่าเกิดคำถามว่าครูทำเกินไปไหม
คือครูทำโทษนักเรียนด้วยวิธีการตบหัวแล้วก็บังคับให้เด็กนักเรียนก้มกราบเท้า
สาเหตุก็คือเด็กนักเรียนใส่รองเท้าเข้าไปในห้องเรียนคือสาเหตุแค่นี้ไปดูภาพก่อนค่ะ
นี่ไงคะตามภาพตามเสียงในคลิปนี้เลย
สาเหตุคือเด็กนักเรียนไม่ถอดรองเท้าตอนเข้าห้องเรียนครูก็เลยบังคับให้กราบเท้าครูแล้วก็ขอโทษ ครับ
คนวิจารณ์กันเยอะมากค่ะ บังคับให้กราบเท้า ตบหัวเด็กนักเรียนอีก
มันเป็นสิ่งที่ผิดระเบียบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้
ครูจะมาทำโทษนักเรียนด้วยวิธีการรุนแรงแบบนี้ไม่ได้นะคะในคลิปนี้ที่มีคนวิจารณ์กัน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียนแห่งนี้ที่อำนาจเจริญก็เป็นโรงเรียนที่เกิดเหตุตามคลิปเลยอะค่ะ
ได้เจอกับผู้มนุยการโรงเรียนนะคะผู้มนุยการนิยมรักพรม
ผอ.โรงเรียนก็บอกว่าตรวจสอบคลิปนี้แล้ว
เบื้อง ต้นทาง โรงเรียนได้สั่งให้ ตั้งคณะ กรรมการ สอบข้อเท็จ จริงยืนยันว่าโรงเรียน จะให้ความ เป็นธรรมค่ะ ตรวจสอบสื่อ ที่ออกไปทางออนไลน์นะครับโรงเรียน ได้ ตรวจสอบเบื้องต้นโดย แต่งตั้งโรงเรียนได้ตรวจสอบเบื้องต้นโดย แต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินการสืบข้อเท็จจริงอยู่นะครับ ดังนั้นรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวนี้อยากพยายามทำความ ยุติธรรมให้กับนักเรียน กับผู้ปกครอง และก็กับ
ดีของครูนี่ก็คืออยากให้เด็กได้อยู่ในระเบียบได้ถอดรองเท้าได้อันนี้อาจจะสื่อสารด้วยความไม่เข้าใจกันบ้างนะครับ
ก็เลยอาจจะมีอารมณ์ร้อนและก็ส่วนเจตนาของครูนั้นก็คงอยากให้เกิดความดีงาม
กับตัวลูกศิษย์ลูกหากับนักเรียนนะครับทุกคนครับ
คุณครูมีอายุราชการประมาณ สามสิบ ปีนะฮะอยู่โรงเรียนอำนาจเจริญ ยี่สิบ ปี
แล้วก็เป็นบุคคลที่สอนคนได้เกิดคุณงามความดีหลายเรื่อง
แล้วก็ดูพฤติกรรมแล้วเป็นคนที่มีนิสัยเรียบร้อยมีความประพฤติดี
แล้วก็ สร้างสรรค์ให้กับโรงเรียน อำนาจเจริญมาโดยตลอดครับครับ
น้องบอกกับเราว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบอยู่
ก็คือต้องถอดรองเท้าทุกครั้งก่อนเข้าห้อง
วันเกิดเหตุมีเพื่อนแปดคนไม่ถอดรองเท้านะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องครูก็เลยสั่งทำโทษ

คือถ้าจะถามเรื่องของคุณครูคนนี้นะครับ
น้องบอกว่าเวลาเรียนกับคุณครูคนนี้เนี่ย
ครูก็ใจดีนะฮะเป็นครูที่ใจดีสอนสนุก
มีวิธีการสอนที่ทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อ
ไม่เคยเห็นลงโทษนักเรียนรุนแรงแบบนี้มาก่อนนะครับ
คิดว่าที่ครูทำไปคงต้องการให้เด็กมีวินัยมากขึ้น

น้องมองว่ามันก็เกินกว่าเหตุไปหน่อยนะ
อย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อว่าครูก็อาจจะตั้งใจอยากให้เด็กเนี่ย
จำนะแล้วก็ไม่ทำแบบนี้อีก
เหตุการณ์นะครับ คือเป็นเด็กนักเรียนที่นั่งเรียนในห้อง ก็จากจากที่ก็คือเข้าใจอาจารย์นะครับ ว่ามีเจตนาเจตนาดีที่จะที่จะให้เด็กมีระเบียบวินัยนะครับ
คือ วิธีการ ที่แสดงออกมาอาจจะรุนแรงเกินไปหน่อยนะครับก็เลยก็เลยมีเรื่องกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วแล้วเบื้องต้นอาจารย์ท่านท่านเป็น อย่างนี้ตลอดหรือเปล่าครับหรือว่า คือเรียนมากับอาจารย์เทอมหนึ่งนะครับจนตอนนี้ภาคเรียนที่สองก็คือ
ไม่มีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เพิ่งมาเพิ่งเป็นวันนั้นครั้งเดียวนะครับคือตลอดตลอดระยะเวลา
คือเรียนสนุกตลอดตื่นเต้นตลอดมี
ครูจะมีวิธีการสอน มาตลอดนะครับ
ก็คือเรียนกับแกไม่เคยไม่เคยแบบง่วงหรือ
ก็คือสนุกนะครับแต่ว่ามีครั้งนี้แหละครับ
ที่ที่ผิดแปลกนิดนึง
แล้วเราคิดว่ามันเกินกว่าเหตุไหมครับ
ถ้าถามในความคิดก็คือ

เพราะว่าถ้า ถ้าเทียบกับโทษของนักเรียนก็คือไม่ใส่ไม่ได้ใส่

สาเหตุคือนักเรียน ใส่รองเท้าเข้าห้องเรียนนะครับ
คือมันเป็นกฎที่ตกลงร่วมกันตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่ง

เพราะว่าให้มันสะอาดนะครับพี่ก็เลย

แล้วทีนี้เพื่อนอีกแปดคนก็ไม่ได้ทำตามกฎนะครับ
คือเพิ่งไปถอดในคาบเรียนของของท่าน
ท่านก็เลย นั่นแหละครับตามตามที่เห็น เวลาที่เด็กนักเรียนทำผิดกฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็ต้องทำโทษนั่นแหละฮะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณครูจะเลือกใช้ด้วยนะครับ